ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์นี้นะคะ
ที่โรงพยาบาลโพนาแก้วที่จังหวัดสกลนคร
มีผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็มาจอดหน้าห้องฉุกเฉิน
แล้วเขาลงมาจากรถจักรยานยนต์หมวกกันน็อกก็ไม่ถอดนะคะ

สิ่งที่หยิบออกมาเป็นไม้ยาว
แล้วก็เดินเข้าไปในห้องฉุกเฉิน

ไปทำร้ายร่างกายบุรุษพยาบาล
ไปไล่ทำร้ายเขาแบบโอ้โหนี่นี่เขาวิ่งหนีกันใหญ่เลย

พยาบาลคนไข้บุรุษพยาบาลคุณหมอ

บุรุษพยาบาลที่ถูกไล่ทำร้ายนู้นไปหลบอยู่ในห้องคลอดนะคะ
นี่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งเมษายน
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุชื่อว่านายธนงศักดิ์อุปติอายุ
นี่คือโรงพยาบาลพลนาแก้วนะคะเป็นโรงพยาบาลประจำ
อำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนคร

มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสี่คนไประงับเหตุค่ะ
นี่นะคะไปล็อกตัวเอาไว้แบบนี้
แล้วก็พาตัวส่งตำรวจโรงพักโพนาแก้ว
บุรุษพยาบาลที่ได้รับบาดเจ็บถูกตีที่หัว

เลือดซึมแล้วก็ฟกช้ำตามตัวเต็มไปหมด

ใช่กว่าจะเอาอยู่ขนาดช่วยกันจับตั้งหลายคนนะ
คนเจ็บที่เป็นบุรุษพยาบาลยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
คือหลังจากนั้นก็ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะ
ไม่คิดว่าเขาจะมาทำอะไรที่เป็นพิเศษหรือว่าทำอะไรที่เอาคืน
เพราะว่าเราให้การพยาบาลในส่วนของตรงนี้

ตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถามว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังเหตุผลของผู้ก่อเหตุนะคะ

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลโพนาแก้วเป็นคนออกมาเปิดเผยค่ะ

บอกว่าสาเหตุที่บุรุษพยาบาลท่านนี้ถูกทำร้ายก็เพราะว่า

โกรธแค้นบุรุษพยาบาลท่านนี้ที่ทำให้เขาเจ็บปวดตอนเข้ามาบำบัดรักษายาเสพติด

นี่คือเหตุผลของเขาว่าบุรุษพยาบาลทำเขาเจ็บปวด
มาบำบัดยาเสพติดก่อนส่งไปโรงพยาบาลจิตเวทเมื่อสัปดาห์ก่อน
ที่เมื่อกี้คนคนเจ็บบอกว่าไม่คิดว่าเขาจะผูกใจเจ็บเนี่ยเหรอ
คือจริงเขาช่วยคุณนะเขาช่วยบำบัดคุณนะ
ให้แบบเลิกยาเสพติดก่อนจะส่งไปโรงพยาบาลจิตเวช
คุณมาผูกใจเจ็บเขาได้ยังไงอะผูกใจเจ็บตั้งแต่สัปดาห์ก่อน
แล้วก็เนี่ยบุกมาก่อเหตุค่ะ ทางโรงพยาบาลยืนยันว่า ครับ
จริงแล้วมาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยอะไรเขาก็เต็มที่นะ
ส่วนมาตรฐานเรื่องของการดูแลคนที่เข้ามาบำบัด
รักษาอาการแบบติดยาเสพติดอะเขาก็ดูแลอย่างมีมาตรฐาน
ไม่ได้ไปทำร้ายไปทำอะไรให้เขาเจ็บปวดอะค่ะ
ในช่วงการดูแลรักษานะครับก็ ทางผู้ก่อเหตุนะครับ
มีอาการเอะอะโวยวายแล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือนะครับ
ตอนนั้นก็คือได้รักษาด้วยการฉีดยาลดอาการ เอะอะโวยวายกระสับกระส่าย
ทางผู้ก่อเหตุรู้สึกว่ามีอาการเจ็บหลังจากฉีดยา
ก็เลย ได้พูดขู่เจ้าหน้าที่ว่า
อย่าให้เจออยู่นอกโรงพยาบาลนะเดี๋ยวจะเอาคืน
โอ้โหขู่ว่าจะเอาคืน

ตำรวจสพพลนาแก้วแจ้งสามข้อหานะคะ
ก็คือบุกรุกสถานที่ราชการโดยใช้กำลังประทุษร้ายและมีอาวุธ
ก็คือทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ก็คือเสพยาเสพติดประเภทยาบ้าค่ะ

ยังบำบัดไม่ได้ยังกลับไปเสพอีกแล้วมาเอาคืนเขาแบบนี้เหรอ?